สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ โอ้โหวันนี้ผมผมพี่
เห็นคุณขายดอกไม้ขายได้บ้างไหม ขอบคุณค่ะ

แล้วขายดีไหมคะ คุณจัดดอกไม้เองเลยเหรอ ก็ได้อยู่ค่ะคุณมดดำ คุณจะมีลูกน้องค่ะ
บางทีก็จัดเองแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าโทรมาสั่งแล้วบอกว่าเดี๋ยวพี่ผัดไทยจัดให้เขาก็จะบอกว่า ให้ลูกน้องจัดเถอะ
พี่นกจริยาพี่พี่นกขอบคุณมากค่ะสั่งร้านหนูเดี๋ยวหนูจัดให้พี่เต็มที่

แหมลูกน้องเขาก็จัดได้ตอนนี้เป็นยังไงเป็นดอกไม้เป็นยังไง

เป็นดอกไม้อะไร มันเป็นดอกไม้นอกหมดเลยแต่ราคาประหยัด
เขาทำที่ระยองสร้างเป็นแบบโรงเรือนเป็นเออ
แล้วก็เป็นแบบอากาศเย็นจำลองเป็นเมืองนอก

จ่ายแพงแล้ว ราคาเป็นดอกไม้นอกแต่ปลูกในเมืองไทยได้ ค่ะโอ้ดีมากเลยอะ ซึ่ง คุณแม่พูดออกไปเดี๋ยวก็ทุกคนก็ไปจองดอกไม้ละที่เดียวกับแม่หมดละ แล้วก็ไม่
ฝากแม่จัดนะแต่ไปจองที่นู่นเลย ไอ้ฉันโง่ อุตส่าห์เล่าแหมไม่ได้ฝีมือของคุณแม่ต้องจัดออก
เป็นช่อไงมันทำไม่ได้ไง แต่แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าให้ลูกให้ลูกจ้างจ่าย นี่เดี๋ยววันนี้ไหนพูดถึงโรงโรงโรงเรือน

กัญชาจะไม่ใช่ยาเสพติดอีกสักนิดนึงแล้ว
เราคงจะได้เห็นว่าเฮ้ยจริงแล้ววันนี้

จะมีก๋วยเตี๋ยวกัญชาคือกัญชา
ไอ้คำว่าครั้งนึงเขาบอกว่าให้ปลูกได้บ้านเราหกต้น

ถ้าสมมุติวันหนึ่งกฎหมายมันผ่านปุ๊บปลูกหกต้น

จริงเขาบอกว่าตอนนี้ราคาค่อนข้างจะขึ้นสูง
พอสมควรสำหรับแบบว่ากัญชานะฮะ

ตอนนี้ใบสดของกัญชานะถ้าสมมุติผ่านกฎหมายทุกอย่างแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยอยู่กิโลละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ปลูกไม่ทันอะทำไงดี หนึ่งหมื่นห้าพัน
ถ้าเป็นใบแห้งแองจี้เธอต้องไปรวม

ตอนนี้ยังไม่ได้นะใจเย็นก่อน ไม่ใช่
บ้านเธอมีรัฐวิสาหกิจชุมชนไหม มี

มีที่ดินที่เคยเพาะปลูกการเกษตรไหม

นึกออกไหมฮะคือเอาล่ะเราก็กลับมาพักดิน
เดี๋ยวเขาจะมีการให้ความรู้กันอะไรซึ่งตอนนี้คงจะต้องศึกษากันพอสมควร
ไหนพูดถึงเรื่องการปลูกต้นมงต้นไม้อะไรเนี่ยสักนิดนึง
คือคุณก็ไปรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนต่างจังหวัดดูรายการของเราเยอะ
ไม่ใช่แบบบ้านเราจะปลูกไล่หนึ่งไม่ได้ไม่ได้
วันนี้แต่คุณไปรวมรัฐวิสาหกิจแล้วคุณก็ไปแจ้งเขาว่าเราจะปลูกกัญชานะ
เราจะทำนู่นทำนี่นะแล้วเราก็จะทำเกษตรอินทรีย์นะ
ก็ต้องไปดูแบบโมเดลต่างแต่เบื้องต้นนะตอนนี้นะฮะ
กัญชาคุณรู้ไหมครับว่ากิโลกรัมตอนนี้ใบสดราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แองจี้ กัญชาแห้งกัญชาแห้ง ได้ราคานะ
ใบใบกัญชาแห้งที่เขาเอามาทำกัน ถูก ลำไยคุณแม่
ใบกัญชาแห้งสี่หมื่นบาทต่อโล
แต่กว่าจะได้โลหนึ่งก็คือเยอะอยู่นะ ก็เยอะแต่ก็เออเอาเถอะ ส่วนลำต้นกัญชาเนี่ย
ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ได้ราคานะแองจี้
คุณคิดดูว่ารากรากกัญชาตอนนี้ รากรากขายกิโลกรัมละ สี่หมื่นห้าพัน บาท
อุ้ยทำไมรากแพงอะ คุณคิดดูว่าทุกอย่างมันเอาไปเป็นยาหมดเลยนะครับ
แล้วก็วันนี้เขาบุรีรำเขาเริ่มทำกันแล้วเป็นโมเดลบุรีรำ
อีกหน่อยทุกคนก็อาจจะแบบว่ามีโอกาสได้ทำกันก็ต้องติดตามกัน
หนูเห็นไอจีคุณแม่ที่เขาเอาไปทำอะไรนะกับอาหารญี่ปุ่นเหรอแม่
เขาทำอาหารญี่ปุ่น เขาใส่อาหารหมดแล้ว คือไงเอาไปทำเป็นแบบว่าชุบแป้งทอดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ชุบแป้งทอดเป็นเทมปุระเทมปุระกัญชา แล้วรสมากจิ้มแล้วจิ้มกับวาซาบิกินนะ

เนี่ยเขาใส่ชาบูนะตอนนี้เขาไม่ ใช่ไหมเขาใส่
เดี๋ยวก็บอกว่าโอเคล่ะณวันนี้คือเดี๋ยวจะมีเมนูหลายเมนูที่แบบว่า

กลับไปกินที่ร้านบ่อยสงสัยอาจจะใส่

คุณเอาเคยเอาที่ดินของตัวเองไปปลูกอะไร
วันนี้คือกัญชาที่ได้มาตรฐานขอทำความเข้าใจสักนิดนึงนะ

หมายถึงว่าดินในที่นั้นเนี่ยไม่เคยใช้สารเคมีมาก่อน

ถ้าปลูกในบริเวณก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยเฉย

แต่ที่บ้านหนูมีปุ๋ยคอกอยู่คุณแม่

เพราะเดี๋ยวฉันรอกัญชาบ้านเราหกต้น

ถ้าในบ้านอย่างบางทีสมมุติเราเราอยู่กันเองอย่างนี้

ส่วนใหญ่ก็ใส่กระถางใส่ปุ๋ยธรรมดาอะไรอย่างนี้

ซึ่งณวันนี้จริงขอให้ติดตามกันดีนะครับ
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราคงจะได้ปลูกบ้านละหกต้น
นี่เมื่อวานนี้เขาบอกว่ากองประกวดอะไรอะ

มีนางงามมาแล้วเป็นโควิด

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งก่อนที่จะให้คุณผัดไทยเล่าเนี่ยนะครับ
สักนิดหนึ่งก่อนคือเรื่องของเรื่องเมื่อวานนี้
มีคนพูดกันเยอะเหลือเกินสำหรับ
นางงามสองคนที่เข้ามาจากต่างประเทศ

เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบหกปีนะครับ
ส่วนอีกรายเป็นมาจากเคนย่า

เดินทางมาถึงไทยวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์หลังจากนั้นปุ๊บก็ตรวจเชื้อวันที่หนึ่งมีนาคมนะฮะหรือวันแรกก็แน่นอนทุก
คนเข้ามาว่าคุณจะมาประกวดหรือแล้วก็แล้วแต่ต้อง state quarantine หมดเลยทุกคนจะต้องโดนกักตัวกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการตรวจหาเชื้อ

กักตัวนะ ผลพบเชื้อไม่มีอาการ โดยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับกองประกวด
เพราะฉะนั้นวันนี้ความสบายใจได้เพราะเรากำลังกลัวว่าโควิดกลายพันธุ์ในแอฟริกา
ถูกต้องไหมฮะ กลัวว่าจะเข้ามาที่เมืองไทยเขาบอกว่าค่อนข้างจะรุนแรง ค่ะ
ปรากฏว่าณตอนนี้เขาบอกเลยว่ายังตัวเขาเองยังไม่ได้ไปเจอเพื่อนนางงามที่ไหนเลย
คือบินมาถึงปุ๊บก็กักตัวปั๊บเลยนะฮะอันนี้คือกฎของเราอยู่แล้ว
แล้วก็ขอให้มั่นใจในการเดินทางและควบคุมดูแลเต็มที่อยู่แล้ว
แน่นอนว่าวันนี้โควิดพบผู้ป่วยรายใหม่ทั้งหมดกี่คนฮะ
โอ้ยวันนี้นะคะเขาบอกว่าโควิด สิบเก้า รายงานสถานการณ์ในประเทศเนี่ยนะคะ
พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีกเจ็ดสิบเก้ารายนะ
รวมนะผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ย สองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด รายค่ะ
หายป่วยแล้ว สองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะคะ
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตสะสม แปดสิบห้ารายน้อยเนาะดีจังเลยนะ
โดยจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมเอานี่ทั่วโลกนะ

ล้านรายนะแล้วก็ มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อีก สี่แสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย อ่า อืม ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า รายนะ ยอดผู้เสียชีวิตทั่วโลกสะสมนะคะ
ล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย นี่เห็นไหมคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะ อืม
ประเทศที่มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุดเรียงเลยนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยนะคะหนึ่งสหรัฐอเมริกา สองอินเดียค่ะสามบราซิลนะคะอืม
แล้วก็สี่รัสเซียห้าสหราชอาณาจักรนะคะส่วนประเทศไทยอยู่ในอันดับที่
นี่วันนี้มีโอกาสได้คุยกับน้องชายตอนนี้อยู่ที่อเมริกาที่อเมริกามีสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์นี่ค่ะ กลาย
ที่อเมริกาที่นิวยอร์ก มันมันมันปกติตอนนี้มันก็จะมีแอฟริกาถูกไหมคะมาจากอังกฤษแอฟริกาใต้เนาะบราซิลแล้วก็ตอนนี้มีที่นิวยอร์ก ไม่รู้เลยเนี่ยเขาเขาส่งมาบอกคือตอนนี้เขามีการเริ่มฉีดวัคซีนในสหราชอาณาจักรไอ้สหรัฐอเมริกาถูกไหมคะพอฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็กำลังกัง ไกลยังไง มันไกลยังไงอะ
ซีนนิดหน่อยแต่มันเป็นส่วนน้อยทุกอย่างมันมีคนแพ้หมดยาพารายัง
มีคนแพ้พาราเลยถูกต้องไหม ก็เห็นพอเขาตั้งใจจะใช้สงกรานต์ครั้งนี้เป็นการดึงนัก สงกรานต์ในที่สุดสงกรานต์ปีนี้เราได้เล่นน้ำแน่นอน มีการ
จัดงานแต่ว่าอาจจะมีแบบจำกัดจำนวนคนในการเข้าบางสถานที่ในถนนบางเส้นอะไรอย่างเงี้ย

น่าจะเป็นที่จับตามองมากที่สุดในขณะนี้
คโปร์น่าจะเป็นประเทศแรกที่ออกมาเตือนสติ
รัฐบาลทหารพม่า ชี้ว่าเฮ้ย
ทั้งหมดนั้นเป็นความอัปยศของชาติที่กองทัพเนี่ย

เขาบอกถือเป็นความอัปยศของชาติที่มีกองทัพ
ใช้อาวุธประหัตประหาร เข็นฆ่าประชาชนในประเทศของตนเองเนี่ยนะครับ

ได้ยกระดับการปราบปรามผู้ชุมนุมต่อต้าน

ผู้ชุมนุมเสียชีวิตเป็นประวัติศาสตร์คือสามสิบแปดศพ ภายในหนึ่งวัน ใช่
เพราะฉะนั้นประเทศที่ออกมาแอคชั่นเยอะที่สุดเนื่องจากซิงคโปร์กับพม่าเนี่ย

เขาบอกเลยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์
เขายังเรียกร้องให้คณะรัฐบาลทหาร
พยายามคลี่คลายสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศด้วยสันติวิธี
โดยรัฐบาลสิงคโปร์แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ย
จำนวนนึงได้สิ่งหนึ่งที่เขาพยายามเรียกร้องกันตอนนี้คือ
การปล่อยตัวนางองซานซูจี ค่ะ
ผู้นำพักสันนิบาตแห่งชาติ

ขณะเดียวกันเราต้องยอมรับคนไทยอยู่ที่เมียนมาร์เยอะ
เยอะเพราะว่าเป็นแบบประเทศบ้านพี่เมืองน้อง

ในขณะเดียวกันวันนี้สถานเอกอัครราชทูตนะ
กรุงย่างกุ้งรายงานว่ามีสองเที่ยวบินเตรียม
รับคนไทยในเมียนมากลับประเทศ

โดยช่องทางการติดต่อสถานทูตในขณะนี้
เราจะขึ้นเบอร์ให้สักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
หรือบวกเก้าห้าหนึ่งสองสองหกเจ็ดสองแปดเวลาทำการปกติเลยคือเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง

โทรศัพท์มือถือนะฮะเบอร์ที่เราขึ้นอยู่นั้นบวกเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์สองแปดศูนย์หนึ่งนอกเวลาทำการนะครับ
ในขณะเดียวกันนายธานีแสงรัฐอธิบดีกรมสารสนเทศแล้วก็โฆษกระทรวงการต่างประเทศ
จะเตรียมกำหนดเที่ยวบินอบพยพคนไทยอืม
เนื่องจากดูแล้วสถานการณ์น่าจะรุนแรงมากขึ้น
ซึ่งก็บอกว่าเนื่องจากการหนึ่งตอนต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการแพร่ระบาด
ออกมากันแบบว่าสู้กันแบบ ออกมาเรียกร้องกันสู้แบบเต็มเหนียวเลย นะฮะแล้วก็วันนี้ ออกมาเรียกร้อง
แต่ทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งเนี่ย
ขอให้คนไทยหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังที่ดังกล่าว
เช่นประกอบกรุงย่างกุ้งนะครับภาคมันดาเล
ทวายมริดแล้วก็ภาคตะนาวศรี

ทุกรัฐทั่วประเทศเลยจริง
คืองดไปเลยดีกว่าตอนนี้
ขณะเดียวกันประชาชนเมียนมาร์จำนวนมาก
ต่างออกมาเดินขบวนประท้วงดูแล้วหนักขึ้น

พร้อมชูป้ายที่เขียนว่าคืนความยุติธรรมให้กับเมียนมาร์
รวมถึงเราไม่ต้องการพระเด็จการทหาร
บางส่วนก็โบกทงของพักสันนิบาตก็คือองซานซูจีนะครับ
สันนิบาตชาติเพื่อประชาธิปไตยขององซานซูจีอีกด้วย

ออกมาเยอะอยู่ แต่ละประเทศเตรียมเครื่องบินอพยพคนของตัวเองไหม

เวลาเขาไหว้พระไหว้พระอะไรเขาก็จะใช้ใบนี้กัน
นะฮะเวลาเขาไหว้พระอะไรเขาก็จะใช้ใบชนงใบชนะกัน

อย่างเมืองไทยของเรายังเป็นจุดใช่ไหม

เมืองใหญ่มันดาเลมอืดมะลิดทาวายทุกอย่างพร้อมกันหมดเลย
แล้วคุณไม่ได้ติดต่อถามเพื่อนที่อยู่พม่าไหมคะ?

ว่าตอนนี้เขาพยายามแบบว่าบางคนเขาก็ยังอยู่อะ
นึกออกป่ะทำอะไรไม่ได้เขาก็อยู่ตรงนั้นถูกไหม

ที่ว่ายื่นหนังสือหายูเอ็นน่ะ
ก็ออกมาเปิดตัวแล้วนะเขาออกมาเปิดตัวแล้วบอกว่าเฮ้ยเรียกร้องให้คนเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม
ล่าสุดนี้เขาออกมาโพสต์นี่ไงแม้ว่าหินจะแข็งแกร่งแข็งแกร่งแค่ไหน
นักขุดหินตกอยู่ใต้แขนเสมอต้องใช้เวลานี่คือที่เขาออกมาพูดเมื่อยี่สิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้ว
หรืออาจจะมากสักวันเมื่อวานนี้นะฮะเวลานี้แหละครับเนาะ
แล้วก็มีตอนนี้ก็เริ่มแบบว่ามี เห็นในหัวของแองจี้ใช่ไหมคะ
วันนี้แองจี้เป็นดาวแล้วก็แบบว่าวันนี้ก็เริ่มมีแบบว่าดารา
นักแสดงของเขาหลายคนที่ออกมาแสดงจุดยืนคือเขาทั้งทั้งหมดเนอะ
เต็มที่มากเลย อืม ขอให้รอดปลอดภัย นะฮะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าวัดเอี่ยมวรนุษย์คือรถไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
บอกจะมีการทุบสาราไม่ใช่เจดีสองร้อยกว่าปี
ไม่เวรคืนแล้วไม่เวรคืนแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
ดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
เมื่อกี้คนถามเรื่องกัญชากันเยอะเลยเหรอแองจี้ คนอยากรู้ ตกลงเขาจะไปดูได้ที่ไหนหรือมัน คือวัน
อันนี้คือคุณอนุทินเขาก็แน่นอนอยู่แล้วก็เขาก็ปิดสนามช้างที่บุรีรำนะฮะ
ซึ่งวันนี้พร้อมด้วยสำนักงานออยคณะกรรมการอาหารและยาองค์การเพศรัชกรรมกรมการแพทย์
ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับเขาจัดมหกรรมกัญชากัญชง
องศาเพื่อประชาชนครับภายหลังเนี่ยที่มีการพิจารณาปลดล็อกส่วนของพืชกัญชา
และกัญชงเนี่ยออกจากยาเสพติดให้โทษประเภทห้าต่อไปนี้กัญชากัญชงเนี่ยจะมาช่วยอะไรเรา จะมาช่วยหนึ่งเลย นะครับประโยชน์ทางการแพทย์ แน่นอนอย่างที่เขาบอกว่ามันไม่ได้ใช้การรักษาหมอเรายังต้องหาอยู่
อย่างทุกวันนี้ตอนนั้นเราจำได้ไหมเนี่ยเห็นไหม

เป็นข้าวเกลียบกัญชา

อย่างวันนั้นฉันทำเป็นกัญชาเทมปูรงเทมปูระ
นี่นี่เป็นอะไรฮะ นี่อะไรฮะ โรตีกัญชานี่อันนี้เป็นโรตี มดดำชิมแล้วอร่อย
ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ากัญชา
วันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่แบบจะต้องเอามาใช้ในการแพทย์
แต่แพทย์จะพลูฟยังไงนั้นอีกทีหนึ่ง
สำหรับการจัดงานครั้งนี้เราได้รู้หมดเลยว่า
แล้วก็เกินการเสริมความเข้าใจว่าไอ้กัญชากัญชงแก่ประชาชนเนี่ย
ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำโดยไฮไลท์สำคัญเนี่ยจะแบ่ง
เป็นคือหนึ่งนิทัศกาลนะครับแล้วก็มีคลินิกกัญชา
แล้วก็มีเวิร์คชอปแล้วก็มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้วยเนี่ย
มีการเวิร์คชอปกัญชากัญชงหลายรายการรวมถึงคลินิกกัญชาเนี่ยแหละ

ซึ่งเอาจริงแล้วมีคนให้ความสนใจเยอะพอสมควร

เราต้องใช้กัญชาว่าแพทย์ทางเลือกนะฮะ ค่ะ

คลินิกกัญชาที่ประชาชนสามารถเข้าบริการกัญชาการแพทย์ได้เนี่ย

ซึ่งวันแรกมีประชาชนจากหลายจังหวัดเนี่ย
เดินทางมาร่วมงานรับบริจาคตรวจรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ

ขณะเดียวกันคนที่จะได้ปลูกกัญชาคนแรกก็คือคณะ

ใส่ ใครถึงจะได้ปลูกก่อนนะคะ
ก็คือพวกหมอพื้นบ้านอะน้อง

ต้องมีการจดทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นหมอพื้นบ้าน

เขาบอกว่างานที่จัดขึ้นครั้งนี้มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
แล้วก็แบบเป็นพวกเราทุกคนอะ
ถ้าสมมุติคุณวันหนึ่งในบ้านของเรามีพื้นที่ถูกต้องไหม
ต้นเขาบอกหกต้นถ้าคุณปลูกอย่างได้มาตรฐานนะ

เดือนหนึ่งคุณได้อยู่ประมาณสักหมื่นสองหมื่น

เดือนนึงแต่คุณจะต้องปลูกให้ได้มาตรฐานนะ
ยอมรับว่ากัญชาที่ดีที่สุดในในโลกอะมันต้องปลูกที่ไทย
โดยเฉพาะรุ่มแม่น้ำโขง
คือเมื่อก่อนเขาปลูกกันแถวแบบว่ารุ่งแม่น้ำสงคราม

ซึ่งเขาบอกว่ากัญชาเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง

รัฐบาลก็จะผลักดันให้สามารถทำทุกส่วนของกัญชาเนี่ย

ช่อดอกยังไม่มีการปลดล็อกกัญชานะครับ

แล้วก็หมอพื้นบ้านนะครับหรือหมอพื้นที่ก็มี

นักวิชาการต่างว่าเฮ้ยต่อไปจะไปต่อยอดนำพืชกัญชาไปใช้ใน

ก็มีการจัดงานอยู่ที่นู่นเนาะ

เราก็ไม่รู้แต่ที่แน่อย่างแรกคือนอนหลับ
คนที่นอนไม่หลับคนที่นอนไม่หลับยังไงก็แล้วแต่คุณหยดสองหยดคุณหลับ

ยายา ฮะ
เมื่อกี้เราพูดกันไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ก็เรียกว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์มาก
กรณีที่ทางวัดเอี่ยมวรนุษย์ก็มีการโพสต์ภาพ
แล้วก็ข้อความระบุว่าเศร้าสลดหดหูปิดตำนานวิหารหลวงปู่ทวด
แล้วก็โบราณสถานของวัดเอี่ยมสองร้อยสามสิบเจ็ดปี
แลกกับสถานีรถไฟฟ้าบางขุนพรม
เมื่อรถไฟฟ้ามาวัดวาก็ถูกทุบทำลาย
ก็เลยหลังจากนั้นเรื่องราวดังกล่าวก็ถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีชาวบ้านบางขุนพรมค่ะรวมถึงชาวโซเชียลก็เข้ามาแสดงความไม่พอใจ
โบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
แล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธ

ล่าสุดค่ะนายสรพงศ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคม
ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ในเพจของทางวัดนะคะ
ระบุว่าผมได้ตรวจสอบจากการรถไฟฟ้า
ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยแล้ว อืม
พื้นที่ก่อสร้างจะไม่กระทบวิหารหลวงปู่ทวดครับ
และกระทรวงคมนาคมจะมอบหมายให้รฟม.
ลดผลกระทบให้มากที่สุด

ก็มีการออกมาชี้แจงนะคะ

นั้นเป็นเพียงการดำเนินการสำรวจ แนวเขตทางในแนวเขตทางในเบื้องต้นเท่านั้น
แล้วก็ขอยืนยันว่าจะไม่มีการเวรคืนส่วนที่เป็นวิหาร
ทางนี้ทางรฟมเองก็ได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจเบื้องต้น
กับผู้ที่เกี่ยวข้องของวัดเอี่ยมวรนุชย์แล้วนะคะ
ในต้นสัปดาห์หน้าทางรฟมเองก็
พร้อมกับบริษัทที่ปรึกษาโครงการจะเข้าชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด

ตอนนี้ก็สบายใจได้เนอะ
ปีอย่าไปลื้อเลยเนอะสมบัติชาติ
อย่างน้อยถ้านั่งรถไฟฟ้าผ่านก็อยากลงไปนมัสการไปไหว้ก่อนไหมเนาะ เขาบอกตอนนี้วัดเหลือแค่สอง

ตรงหน้าวัดพระศรีบางเขนเราก็ยังมีปัญหาอยู่ เหรอ แต่วันนี้ มีใช่
ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะพยายามเรียกร้องแต่แน่นอนว่าวันนี้การ
ไฟฟ้าเขาก็ต้องการรถไฟเขาก็ต้องแบบทำยังไงก็ได้
ให้ผลกระทบน้อยที่สุดแต่อันเนี้ยเนื่องจากว่าเป็น
โบราณสถานที่เราต้องถือว่าเป็นโบราณสถานละสองร้อยกว่า
ปีแล้วถูกค่ะมาไปไปแถวไปเวียนแถวพื้นที่บ้าง
คุณแม่ได้ไหม บ้านคุณแม่ใหญ่อยู่นะให้สวนแล้วก็ ไม่ได้สิ
ของฉันยังต้องเดินมาขึ้นรถไฟฟ้าไกลอยู่เลย บ้านนางใหญ่
มากผ่านไปนึกว่าโรงเจ รั้วรอบขอบนึกว่าเข้าต้อง
มองเข้าไปเราก็จะเห็นแบบองค์เทพต่าง
บางคนยังไปขอนอกบ้านพี่เลยไหว้จากข้างนอก

แล้ว บางที ตอนแรกๆ ไม่รู้ใช่ไหมว่าบ้านมดดำนะขอองค์พระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผ่านชาวบ้านบอกเลยเออบ้านมดดำบ้านมดดำ

ไม่ใช่แล้วยังไงรู้ไหมตอนนี้สตูดิโออะ
เมมาถ่ายรอบบ้านฉันหมดเลย
ตูดิโอที่ไว้ถ่ายขายของออนไลน์ก็มาถ่ายหน้าบ้านไปแบบปิดตึก

แล้วออก ไม่แบบว่าปุ๊บ ถัดไปอะมีสตูดิโอถ่ายรายการ ขอจากบ้านพี่นี่แหละ
ในซอยบ้านซึ่งสามารถตื่นมาแล้วเธอเดินไปได้เลย

เธอเอาสายสินล้อมบ้านเลยจะได้ศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีก
บ้านมดดำมาเนอะนางดังมาก
ขอข่าวนี้นิดนึงนะคะออกจากออกจากบ้านมดดำนิดนึงนะคะ
นามินะสิ อืมซึนามินะเขาบอกว่าเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่สามครั้งนะคะ ใช่

นะสึนามิเนี่ยพัดถล่มชายฝั่งในของประเทศเนี่ยนะคะหลายประเทศด้วยนะคะ
รอบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้อย่างเช่นนิวซีแลนด์เนี่ยนะ
มีผู้ถ่ายคลิปได้คือคลื่นเนี่ยนะคะมันพัดโถมเข้าไปที่อ่าวโตโกมารูนะคะ
แล้วก็บนเกาะเหนือของประเทศเขาถ่ายเอาไว้ได้เลยว่ามันรุนแรงมากนะค่ะ
คุณผู้ชมดูแล้วกันเนี่ยเอานะแล้วก็ด้านนางฟิโอนานะคะรัสเตลนะคะ
เป็นชาวนิวซีแลนด์เนี่ย เขาบอกเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้บริหารสถานพักผ่อนวันหยุดนะ
ชื่อว่า ฟางาเรเซ็นทรัลฮอลิเดย์พาร์คเนี่ยนะคะเผยกับสำนักข่าวนะ
แล้วก็ตื่นเพราะว่าได้ยินสัญญาณเตือนสึนามิจากนั้นก็เลยอบพยพนะคะ
อพยพคนเนี่ยที่มาพักเนี่ยราวสามสิบคนออกจากที่จอดรถบ้านนะ
แล้วก็เอาไปขึ้นไปบนไว้ที่สูง ก็คือเอาไปบนเนินเขาใกล้ๆเนี่ยอพยพไปนะคะ
ส่วนประเทศอื่นๆ รอบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้อาทิเช่นออสเตรเลีย เปรูนะ
ก็ได้แจ้งเตือนภัยสึนามิแก่ประชาชน หลังจากเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง สาม ครั้ง
แล้วก็ อาฟเตอร์ช็อก ที่รุนแรงอีกหลายสิบครั้งนะใกล้นิวซีแลนด์ด้วยนะคะ
และขณะนี้เนี่ยนะคะ นายอเล็กซองเดร รอโอ้โหนามสกุล รอสซิยอลเนี่ยนะโอ้โหนะโฆษก หน่วยฉุกเฉินนะคะอืม เอาเถอะ
กล่าวผ่านทางวิทยุท้องถิ่นให้กับชาวนูเวล ลาเลโดนีโอ้โหชื่อนะ
นอกจากเขาบอกว่าให้ออกจากชายฝั่ง

แล้วก็ให้หยุดเล่นน้ำโดยด่วน

แล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนเนี่ยนะ
ไม่ให้ไปส่งบุตรหลานที่โรงเรียนเพราะอะไรรู้ไหม
เกรงว่าจะทำให้รถติด

มันเกิดเหตุอีกเดี๋ยวมันจะแบบออกไม่ทัน ตอนนี้ที่ทางทางนิวซีแลนด์เอง

ของของที่นิวซีแลนด์เองค่ะพอเวลามันมีเกิดเหตุ

เด้งเตือนเลยว่าตอนนี้ระวังซึนามิ

แต่ว่าไอ้ตัวแบบรู้สึกได้นิดหน่อย
แต่ว่าไอ้พวกซึนามิต่างยังไม่ได้เข้ามาถึง

ตอนนี้คุณต้องติดตามดูโทรทัศน์นะ

ให้กับแบบว่าครอบครัวคุณด้วย

ไม่ได้ไปอยู่ตามชายหาดต่าง

ตอนนี้งดการท่องเที่ยวต้องหยุดก่อน
ดังนั้นเขาก็จะเฝ้าระวังเรื่องของซึนามิด้วย

แผ่นดินไหวเท่านี้นะคะทางฝั่งไอซแลนด์

แผ่นดินไหวเป็นอาทิตย์เขาบอกว่า เป็นอาทิตย์
ที่ผ่านมามันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบ น้ำแข็งแบบละลาย

แล้วมันมีอาฟเตอร์ช็อกตามมาอยู่ตลอดตลอดตลอด
เหมือนโลกเขาก็เคลื่อนเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ

ก็ ภาวะต่าง
ก็ สร้างให้ ธรรมชาติ เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน มันเปลี่ยนไปหมดอะใช่

เขาเหมือนเขาเหมือนเขาแบบวอร์นิ่งนะ

จะให้กูแอร์จักรพงศ์วันนี้เลยเหรอ

ต้องเป็นคุณมดดำเป็นคนเล่าด้วย
วันนี้คุณแม่กลับไปแฉเหรอ วันนี้สิ
ก็ไม่กลับเร็วล่ะ ก็ไป ไปแฉเลยเดี๋ยวพักข่าวใส่ไข่ สามวันก่อน

เอาค่ะคุณคะแอนจักรพงศ์ค่ะ ฉันเพิ่งได้กลับไปทำงานแฉวันนี้วันแรก
ฉันจะไม่ยอมพักงานอีกแล้วขอประกาศอย่างเป็นทางการ
นะล่าสุดเจ้าตัวออกมาฟาดถึงนายเพชรปลอม
ถึงการเปิดบริษัทเป็นข้อ
เปิดงบสามบริษัทของนายเพชรปลอมหนึ่ง

พี่ก็อ่านให้จบมันนอกเหนือสคริปต์
มีคำว่านวัดนะครับนะคะอะพี่เมย์ พี่มดอะ เราอย่า เอ๊ะ หนึ่ง

ก็เป็นใครอะก็นวัดนั่นแหละถูกต้องไหมล่ะ
รายรับเท่ากับศูนย์ตลอดสามปีเต็ม
บริษัทผลิตรายการที่เรียกว่าตัวเองว่าเพชร

ไม่เอาหนูจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับคุณแม่ในเรื่อง

ลาไปจากจอก็เจ๊งสนิทอีกเหมือนกัน
เพราะเพิ่งปิดรายการไปอย่างถาวร
พอดูงบถึงรู้ว่าสองปีที่ผ่านมาขาดทุนตลอด
รวมกันมากกว่าสิบล้านแล้วก็ไม่มีทางฟื้นคืนชีพกลับมาได้

หนูไม่ได้เสิร์ชดูนะนี่หนูแบบคุ้นชื่อ

นะ
คุณแม่ให้อ่านข่าว

ฉันพูดในฐานะเพื่อนนวัดนะ
โฆษณานางต้องจองอยู่นะ จริงๆจะเอาโฆษณานวัดที่ฉันได้ต้องจองกันนะเพื่อนฉันจะซื้อยังต้องจองเลย นะครับอืม
แล้วก็แต่ละช่องสถานีก็ไม่มีใครอยากคบกับเธอเลยสามการประกวดก็คืออะก็นวัดเต็มๆแล้วล่ะนะฮะ
บริษัทจัดประกวดแต่ละปีเนี่ยได้รับเงินแค่ระดับหนึ่งไม่เยอะแต่ปีล่าสุดเนี่ยเมคบัญชีเพราะอยากเข้าตลาดหลักทรัพย์เต็มที่
เนื่องจากเงินสดหมดตัวเลยใช้วิธีบาเตอร์กระหน่ำนะฮะทำเสมือนให้คนมาซื้อโฆษณาสนับสนุนเวทีประกวด
ดูเป็นรายรับแต่จริงแล้วก็ไปซื้อของผู้สนับสนุนเหล่านั้นแหละกลับนะสรุปแล้วนะครับได้แต่ของไม่เคยได้เงินสดจริง
กำไรที่โชว์นิดหน่อยเป็นเพียงแค่ตัวเลข ไม่ได้มีเงินสดเหลืออยู่จริงๆอย่างนั้น นะ
เขาบอกว่าธุรกิจของนายเพชรปลอมเนี่ยจึงอยู่กับขายครีมไปวัน
ฉะนั้นจึงจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างกระแสไปวันให้กับตัวเอง
แองจี้แองจี้ที่ฉันอ่านตามสคริปต์ ห้ามเอาเรื่องฉันนะฮะนะครับ
ก็ตามไอจีเขาเขียนอย่างนี้หนูก็ไม่นี่ก็เอาตามไอจีเขาลงมาไง เมื่อวานรถเมย์เพิ่งเจอพี่ณวัฒน์เอง เอ๊ะ ฉันอยากจะอ่านข่าวแล้วเล่าให้ ถูกแล้วไงคะ แต่พี่ไม่ได้เจอพี่แอนไง อย่าอย่า

กลุ่มบริษัทกลายเป็นกลลวงแบบนี้ควรเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่าคะผู้ถือหุ้นจะเดือดร้อนกันแค่ไหน
นอกจากทีมทนายดิฉันจะไปที่ศาลแล้ว นะแอนจักรพงศ์ก็จะไปที่กรต นะฮะ
แล้วก็เพราะเราไม่ยอมกับคนจอมปลอมที่สร้างซีนให้กับสังคม
เบื่อพวกจอมปลอมว่ะนางกล่าว ทำไมต้องชื่อเพชรปลอมคุณแม่ ก็รายการอย่างชื่อเพชรรามาไงเธอ ไม่ใช่ก็เขาเขามัน สื่อ เออ ทำไมต้องเป็นนายเพชรปลอมไง เขาหมายถึงคนนี้หรือเปล่าคุณแม่ก็พูดไปเรื่อย ทำไม ต้องเรียกนาย เพชรอะไร อย่างงี้ใช่ไหม อืมทำไมเป็นปลอม ไม่รู้อะ
อยู่ด้วยกัน บริษัทเดียวกัน บริษัทเดียวกันมาเลยเพชรอ้อลิง เออนั่นแหละ ยังมีอยู่ไหมแม่ รีราวดีนะเธอยัง
อยู่ไหมลีลาวดีป่ะใช่ชื่ออะไรนะ ลีลาวลีแล้ว พี่อ้อยังทำทัวร์อยู่ ยังทำอยู่ทุกวันนี้ยังทำอยู่ก็ พี่อ้อทำอยู่ ทำมาพี่อ้อทำมา แล้วขายทัวร์ใคร

มาเนี่ยบริษัทใหญ่บางคนเนี่ยเวลาเขาสมมุติเขา
แต่อ๊อฉลาดมากเพราะเขา

จะมีเก้าอี้มีไม้เท้าให้สามเก้าหยุดสามเก้าหยุดนาง
สแตนบายดูแลให้หมดเลยอืม ว้ายแม่ผัดก็มีแม่ผัดก็มี
บริษัททัวร์เลยเมื่อก่อนอะ ไม่น่าจะบอกไม่มีแล้ว อ๋อเคยมีเหรอ เจงกิสข่าน
ทำไมอะ ไม่พูดเรื่อง
ดูแลผิวหน้ามดดำ มดดำ

อย่าหวังว่าเก็บเงินเพิ่มให้เขาใช้เราปีต่อไปดีกว่า

เมื่อกี้ขับรถผ่านมาก่อนจะถึงหน้าไทยรัฐทีวี